คุณกิ่งบุญมณีอ่อนวันนะชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนไป
เชื่อเรื่อง พญานาค วันหนึ่งคือมีแก้วเสด็จเป็นลูกไฟลอยมาที่บ้านแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นหนวดข้างขวาของพญานาค คุณมีความผูกพันกับพญานาคมาก ค่ะแบบเป็นอาการในจิตบอกว่าให้เราเดินไป
ตรงนี้ตรงนี้นะท่านบอกเนี่ยขอกลับไปด้วยใครไปบ้านกิ่งก็จะแบบว่าฝันเห็นผู้หญิงแบบทรงเครื่อง
เดินหน่วยนาฏอยู่ในบ้านตลอด
อังคารสี่ทุ่มยี่สิบนาที